ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเจ้าของรถรถเขาเสียจากการที่ถูกน้ำท่วม
ก็เลยเอาไปเข้าศูนย์สักพักศูนย์โทรมาไปดูรถหน่อยสภาพ
อย่างที่เห็นข้างหลังเราทำไมเป็นสภาพนี้
ไม่ใช่ร่องรอยจากการถูกน้ำท่วมนะ
มันเกิดที่สูตรนั่นแหละครับคิดดูสภาพเรา

ดิฉันเข่าอ่อนเป็นลมอะไม่ไหว
ถ้าซ่อมแล้วจะกล้าขับต่อไหมหรือยังไงต่อ
นะฮะเอามาดูความคืบหน้ากันหน่อยเพราะว่าเธอได้โพสต์ทั้งภาพ

สภาพรถแบบนี้เจ้าของรถใจสลายครับ
ข้างหน้าก็พังกระจกก็แตกฝากระโปรงก็ยุบ
กระจกหลังก็แตกมันเหมือนไปผ่านการชนอะไรมา

บ่ายสองศูนย์โทรมาให้มาดูรถหน่อย
ตอนแรกนึกว่าเสร็จแล้วอ๋อไม่ใช่สภาพมันเป็นแบบนี้

นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบกันยายนครับ
เขาบอกว่าอุตสาหยังไม่ดำเนินคดีอะไร
แล้วก็จะซ่อมให้จนกว่าจะพอใจถามหน่อยเถอะว่า

นัดคุยกันสามรอบยื่นข้อเสนอให้รถเสีย

หลังจากนี้จะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุดอันนี้เขาโพสต์เอาไว้นะฮะ
เจ้าของรถคือคุณติ๊กเขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบกันยายน
อย่างที่ผมบอกไปว่าเอารถไปเข้าศูนย์ตอนแปดโมง
ที่อู่ของรถนี้ที่ศูนย์บริการที่สามพรานนครปฐม
เช็คระยะไปถ่ายน้ำมันเครื่องเพราะว่ารถมันก็ลุยน้ำอะไรกันมา
ซึ่งช่างแจ้งว่าต้องถ่ายน้ำมันเครื่องต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ต้องเปลี่ยนผ้าเบรก
เพราะใช้งานมาสองปีแล้วก็เลยทิ้งรถไว้แล้วก็เดินทางกลับไปที่บ้าน
จนกระทั่งบ่ายสองห้าสิบทางศูนย์ติดต่อมาว่ารถประสบอุบัติเหตุเธอก็เอ้า
ไปอยู่ที่ศูนย์แล้วไปประสบเหตุยังไงก็เลยไปดูไปเจอสภาพรถเละแบบนี้เกือบทั้งคัน
ทางศูนย์แจ้งว่าตอนช่างนำรถลงมาจากลิฟต์เนี่ยจังหวะที่ถอยปรากฏว่ามันเบรกไม่อยู่ครับ
ก็เลยถอยไปชนกำแพงตกใจก็เลยจะเดินหน้าสุดท้ายก็ไปชนห้องอะไรอีก
พังทั้งหน้าพังทั้งหลังแบบนี้หลังจากนั้นสิบสองกันยายนเธอก็เลยไปแจ้งความเอาหลักฐาน
ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนนะฮะแล้วก็เดินทางเข้าไปที่ศูนย์เพื่อไปเจรจา
คุยกันสามรอบแต่สรุปไม่ได้นะฮะเพราะข้อเสนอของศูนย์เธอบอกว่าเธอเสียเปรียบทุกทาง
เบื้องต้นตอนนี้อยู่ระหว่างการปรึกษาทนายนะฮะอ้าวเราฟังความสองฝ่ายสองฝั่ง
ฟังที่ศูนย์บริการด้วย ศูนย์บริการชี้แจงว่าลูกค้านำรถเข้ามา
แล้วก็เอาขึ้นรถสไลด์เข้าไปซ่อมเพราะสตาร์ทไม่ติดเนื่องจากว่าไปลุยน้ำมา
ทางช่างก็เลยไปตรวจสอบพบว่าน้ำเข้าหัวเทียนก็ต้องเปลี่ยนหัวเทียน
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนผ้าเบรกแบตเตอรี่ซ่อมเสร็จปุ๊บ
ช่างก็นำรถออกมาจากลิฟต์นะฮะแต่เนื่องจากระหว่างที่เอาลงมา
เบรกมันขัดข้องทำให้รถถอยหลังไปชนข้างหลังอย่างแรง
ด้วยความตกใจครับช่างก็เลยใส่เกียร์ดีมันก็เลยพุ่งไปข้างหน้า
ชนข้างหน้าอีกก็ตรงกันคือ ชนทั้งหลังชนทั้งหน้า
ขณะที่ผู้เสียหายก็แจ้งว่าไม่ประสงค์จะรับรถคันนี้ถ้าเกิดว่าซ่อม
ขอเปลี่ยนคันใหม่แต่ทางผู้จัดการศูนย์แจ้งว่าเดี๋ยวจะซ่อมให้เสร็จ
หลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเชิญลูกค้ามาร่วมตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง
หรือจะเปลี่ยนรถใหม่แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขของบริษัทให้พึงพอใจทั้งสองฝ่าย
ล่าสุดข้อเสนอจบไม่จบ ฝั่งของศูนย์บริการบอกว่า
ได้มีการยื่นข้อเสนอและชดเชยให้กับผู้เสียหายให้กับลูกค้ามาตลอด
รับผิดชอบค่าซ่อมให้ทั้งหมดนะที่ค้างอยู่กับไฟแนนซ์ด้วยนะ
จำนวนเงินเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทด้วยให้กับลูกค้าเลย อ่า
เสนอให้รถใหม่แต่เป็นรองท็อปนะราคารถเนี่ยห้าแสนแปดหมื่นห้าพันบาทอัตราดอกเบี้ย
แต่ผู้เสียหายต้องวางเงินดาวน์ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทและผ่อนต่ออีกงวดละ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาท
จำนวนหกสิบงวด ยอด จัดเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น ดอกเบี้ยห้าปีก็อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันห้าสิบ บาท อืม
ที่เสนอไปรถคันเดิมก็ได้นะฮะที่เสียหายเนี่ยแต่ว่าต้องตกเป็นกรรมสิทธิ์ของศูนย์บริการนะ
แต่ปรากฏว่าเมื่อไม่กี่วันก่อน ยี่สิบแปด กันยายนเนี่ยที่ผ่านมาผู้เสียหายที่เคยนำรถสำรองไปใช้เอามาคืน
แล้วก็บอกว่าไอ้ทั้งหมดที่เสนอไปไม่เอาแต่ว่าขอดำเนินการทางกฎหมายละกัน
ซึ่งตอนนี้ณเวลานี้ก็ยังไม่จบไม่รู้ว่าจะอย่างไรเราคงต้องตามกันต่อว่าผู้เสียหายจะเอาอย่างไร
และทางศูนย์บริการจะมีข้อเสนอเพิ่มเติมให้กับผู้เสียหายอย่างไรบ้างนะฮะ
อันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างนะครับที่เกิดขึ้น
แต่ถ้าศูนย์เขาออกมาแสดงความรับผิดชอบนะยื่นเงื่อนไขกันดิฉันว่าเดี๋ยวก็ตกลงกันได้แหละ